พอพูดถึงโผล่มาเลยนะคะแกติดโควิด
รักษาตัวอยู่ รักษาตัวอยู่นะคะรักษาตัวอยู่
แต่หลายคนบอกว่าอ้าวอย่างนี้ก็ไม่ได้จุดแล้วสิ

เดี๋ยวคุณผู้ชมให้ดูนะคะว่าเลขที่แม่น้ำหนึ่งจุด

คือแม่น้ำหนึ่งบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะไปจับเลขปิงปอง
ที่วัดจุลามณีที่สมุทรสงคราม
วัดทาเวสุวรรณนั่นแหละค่ะ
แต่หนึ่งตัวเองติดโควิด
สองวัดก็ปิดด้วยก็เลยไม่ได้ไปนะคะ

ลูกสามคนติดสองคนพี่เลี้ยงติดสามคน
พี่สาวอีกสองคนติดหมดเลย
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะเหลือเพียงไอเล็กน้อย
คุณผู้ชมแม่น้ำหนึ่งบอกว่ามานอนรักษาตัวฝันดีทุกคืน

ฝันดีทุกคืน เออนะคะเอาเลขห้องใช่ไหมเลขห้องที่รักษาตัวคือสามหนึ่งหก เลขห้องก็ต้องมา
แล้วแม่น้ำหนึ่งยังให้แนวทางรัฐบาลไทยเหมือนเดิมนะคะ
แกบอกว่าจุดนะจุดทูปปู
แต่งวดนี้แม่น้ำหนึ่งบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกเลขอะไร

นี่ไงแกก็เลยให้ประมาณนี้
อันนี้เลขที่ให้นะคะคือเลขที่ชอบ
อันนี้ไม่ใช่เลขปู่นะเลขปู่อีกชุดหนึ่ง

แต่ถามว่าเลขปู่ว่าเลขอะไร
คุณผู้ ชม ใจเย็นๆฟัง แม่น้ำหนึ่ง ก่อน ค่ะ ฟันที่เจ็บ นะคะ อธิบาย ไป เมื่อกี้ หนูชอบ
หนึ่งก็คือสามหนึ่งหกเลยที่ที่ที่รักษาตัวอยู่ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งให้ เจ็ดแปดสองฟันที่เจ็ดนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งชอบเจ็ด เจ็ดทำยังไงล่ะเจ็ด เจ็ด อะ ก็เลขที่หนึ่งให้ก็คือสามแปดสองนะคะ ส่วนเลขวัดจุฬา
ณีหรือเลขทูบนะคะเดี๋ยวลงให้ในกลุ่ม
ให้ในกลุ่ม ไหนอะ เราจะแห้วหรือเปล่า
เลขทูปปู่ไม่มีเหรอคุณผู้ชม
ไม่แห้วค่ะไม่แห้วค่ะเพราะ
เลขทูปปู่แม่น้ำหนึ่งจุดแล้วนะคะ
เลขสี่ห้าแปดฟังอีกครั้งนะคะสี่ห้าแปด
ค่ะ บ่ายนี้รู้กัน

เขาจะมั่นใจหรือเปล่าแต่ ว่าเจ๊ของผมเจ๊ฟองเบียร์เขามั่นใจ วันนี้คนที่อยากได้จะมาให้ลูกเก
เขาก็เลยสั่งหมูกระทะมากินรอเลยเดี๋ยวตอนบ่ายนี้
กรี๊ดทีเดียว นี่เรียกว่ามั่นใจล่วงหน้า
มั่นใจล่วงหน้าก็ไม่ได้มั่นใจอะไรมากมายแต่แค่ฉลองหมูกระทะรอเท่านั้นเอง
แล้วหน้าแกใช้แป้งอะไรทา แป้งพม่าไหม ไม่รู้ แป้งพม่า
ไหมคะ หน้าเหลืองเชียว หน้าเหลือง
เดี๋ยวบนหัวแล้วก็ใส่อะไร นี่ไงนี่ไงสวยนะตำราเลย
ผิวพม่าในตาแขกสวย แต่ที่มันสะท้อนแสงคือที่คอนั่นแหละ

เจ๊ฟองเบียร์ก็ไลฟ์เมื่อคืนนะฮะทักทายแฟนคลับ
สั่งหมูกระทะมากินกับทีมงานบอกว่าโอ้ฉลองล่วงหน้าเลย
เพราะมั่นใจเหลือเกินเดี๋ยวรอกรี๊ดวันนี้ตอนบ่ายทีเดียว
เจ๊บอกว่าก็หมูเนี่ยหมูราคาถูกมากเลย
กิโลละสองบาทใช่เหรอเจ๊ใช่นะฮะ
คืออีกสองบาทจะครบสามร้อยไง

มากินหมดไปหกพันกว่าบาทมั่นใจเหลือเกิน
ระหว่างไลฟ์เขาบอกว่ามีสายแปลกโทรมาหาเจ๊ฟองเบียร์
พอเปิดกล้องมาเอ้ากลายเป็นนุ่มต่างชาติ
ส่งภาษามือเพราะว่าพูดภาษากันไม่รู้เรื่อง
ทำให้แฟนคลับแหมแซวกันไปเอ๊ะใช่เป็นแฟนของเขาหรือเปล่า
เป็นกิ๊กหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะก็แซวกันไปนี่
นี่มีผู้ชายเขาวีดีโอคอลมาก็โชว์ให้ดูด้วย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
หนูชอบ เก้าห้า เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าห้า และ เก้าเจ็ด หนูชอบ สอง ตัวนี้ที่สุดเลย แต่ถ้าใครชอบตัวอื่นก็ตามได้แต่หนูชอบ เก้า ตัวเดียวจบ เตหน้าผาก สอง กับ แปด ใต้ตา หนึ่งเธอนี่แม่นเนาะ มา เธอมาเวัดจะไปช่วยพี่นนท์ป่ะ ธอมาใบหวยแทนฉันมาฉันก็เหนื่อยแล้วนะฉันอยากจะลาอำลาวงการแล้วโอ้โหแม่นเธอเก่งมากเลยอะ อ๋อมีแซว แซวลูกเพจเหรอ ฝากด้วยนะ เหรอ
ลูกเพจเขาบอกว่าหน้าผากเจ๊เหมือนเลขสองหรือเลขแปดอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ที่หน้าผาก มันเงาเป็นเลขที่หน้าผากลูกเพจก็เลยเฮ้ยทำไมหน้าผากเจ๊เป็นเลขสองหรือเลขแปดอะไรสักอย่างเนี่ย คนก็มองไปถึงนู่น อะไรนะฮะ ก็ทาแป้งธนาคารไง จะเห็นแต่ต้นตะเคียนคนนี้เห็นหน้าผากเจ๊ฟองเบียร์นี่เนี่ยเงาเงา คล้ายไหม เลขสองไหม อันนี้นี่นี่เออคล้ายนะ ว่าไปก็คล้าย เหรอฮะ ไม่มีบุญคนไม่มีบุญ อย่าเพิ่งละ ทำไมพี่มองอุ้ยแปลกๆ